ดูความคืบหน้ากรณีที่หมอปลานะครับบุกไปที่วัดอาวุธวิกษิตาราม
นะครับแล้วก็ไปพบกับพระประหลัดวิชัยนะฮะที่มีพระแล้วก็ชาวบ้านเอารูปมาให้
บอกว่าเนี่ยไปนั่งดื่มเบียร์อยู่จนกระทั่งจับตัวกันชนละมุน
นะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยความคืบหน้าวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐ
ไปที่วัดนี้นะฮะไปพบกับพระประหลัดวิชัยคนที่ถูกกล่าวหา
ประหลัดวิชัยออกไปตั้งแต่ตีสี่ไม่รู้ว่าไปไหนด้วยไม่ได้แจ้งวัด ส่วนพระหนุ่ยนะฮะรูปที่นำเรื่องราว
ไปแจ้งกับหมอปลากับสื่อมวลชนก็ไม่อยู่วัดเช่นกัน
จากการสอบถามชาวบ้านนะครับที่อยู่รอบวัดแล้วก็ลูกศิษย์วัดนะครับได้ข้อมูลบอกว่า
พระประหลัดวิชัยเนี่ยมักจะเก็บตัวเงียบอยู่นะฮะอยู่แต่ในกุฏิ
ไม่ค่อยสูงสิงพบปะกับญาติโยมที่มาทำบุญเท่าไหร่นัก
ส่วนลูกศิษย์ลูกหาของพระประหลัดวิชัยเวลาเดินทางมาที่วัดก็
เข้าประตูด้านหลังของวัดเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นความขัดแย้ง
ระหว่างพระประหลัดวิชัยกับพระหนุ่ยซึ่งเป็นพระต่างถิ่น
แล้วมาอยู่อาศัยที่วัดนะฮะเมื่อก่อนพระทั้งสองรูปสนิทกันนะ สนิทกัน
แต่ระยะหลังสี่ห้าปีมานี้พระหนุ่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทหน้าที่มากขึ้น
จัดการต่างเรื่องในวัดนะนะโดยเฉพาะเรื่องกิจนิมนต์
ก็เลยหมางกันกับพระรูปอื่นแล้วก็มีปัญหากับพระวิชัยด้วย
นี่คงเป็นสาเหตุหนึ่งแหละที่พระหนุ่ยเนี่ยเอารูปถ่ายของพระวิชัย
เผยแพร่ให้กับสื่อมวลชนแล้วก็หมอปลาจนเกิดเรื่องฮะ
ครับผม ผมผมผมไม่อยากจะพูดถึงบุคคลคนนี้นะครับเขา คือเขาเป็นเขาเป็นคนที่มาจากที่อื่นแล้วเขาก็เป็นพระคาตุกะ นะครับเป็นพระคาตุกะมาแล้วก็มาสร้างความวุ่นวายในวัดมาสร้างระเบียบคือพยายามอยากจะถีบตัวเองขึ้นมาให้มีบทบาทมากขึ้นในวัดทั้งทั้งที่วุฒิภาวะไม่ได้พัดยศไม่มี
เพิ่งจะบวชเรียนเป็นทหารผมไม่รู้ว่าเขาเป็นทหาร

เขามีเรื่องกับพระทั้งสองทั้งวัดแหละครับเขาเดินตรวจตานู่นนี่นั่น
ทำตัวเป็นเป็นเขาทำตัวเป็น เขาทำตัวเป็น
ถ้าถ้าเป็นเราเรียนหนังสือเนี่ยจะมีฝ่ายปกครอง

สำหรับประวัติของพระประหลัดวิชัยเนี่ยนะ
บวชบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่ยังเล็กนะ
จนเข้าสู่วัยรุ่นก็ศึกออกไปทำงาน
แล้วสักประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระวิชัยก็กลับเข้ามาอุปสมบท
เป็นพระที่วัดแห่งนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
เป็นเวลาสิบห้าพันศาแล้วนะครับ
โดยพระวิชัยได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบระดับประเรียนธรรมชั้นหก
ส่วนทางโลกนะฮะก็ศึกษาจนจบระดับปริญญาโทครับ